ว่าคนที่หัดใหญ่เขาถามว่า
เฮ้ยขนาดเส้นมันยังตีไม่ตรงเลย

เรื่องมันมาจากการตีเส้นครับคุณผู้ชม
เหรอ จริงมันต้องตีไง
พี่มันก็ต้องตรงแล้วป้าแล้วไอ้เหล็กที่มันขึ้นตรงขอบทางเนี่ย

อันนี้คือให้มอเตอร์ไซค์ตอนขึ้นลงถูกไหม

หลังจากเฟซบุ๊กแลบ้านแลเมืองนะครับ

โอ๊ยมาแก้ไขหน่อยเถอะน่าเกลียดน่าเกลียด
การตีเส้นจราจรแบบนี้บนถนน

เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อแก้ไขโดยด่วนแล้ว

เกิดมีขยะหล่นอยู่ชิ้นนึงแล้วตีอ้อมทำไง

แก้แล้วเห็นไหม แก้แล้ว ท่านแก้แล้ว นายมานพเพ็งชุมนะครับเลขานุการ แก้แล้ว เออ
นายกเทศมนตรีชี้แจงว่าไอ้เส้นจราจรที่เป็นปัญหาน่ะ
คือช่างเพิ่งทำไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
และจากการตรวจสอบทราบว่าทีมผู้รับเหมาในตอนนั้น

ไม่พร้อมอะไร ในการตีเส้นตรง

พี่สะอึกคนหนึ่งแล้วว่ามันใช่เหตุผลเหรอ

หายใจ ลึกๆดื่มน้ำก่อน เออ
นายมานพเพ็งชุมเลขานุการนายกเทศมนตรีชี้แจงว่า
ไอ้เส้นยังใจเย็นดิ

จากการตรวจสอบทราบว่าผู้รับเหมาในตอนนั้นมีอุปกรณ์ไม่พร้อม

อีกทั้งแผงเหล็กมีน้ำหนักมาก
แล้วทำไมถึงยกไหวแล้วตอนนี้ เออตอนนี้ยกไหวแล้ว

จบไหม อ๋ออุปกรณ์ในการยกแผงเหล็กใช่ไหม

ครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่สั่งให้เร่งแก้ปัญหาเบื้องต้นเบื้องต้น อ่าอ่าได้นำเครน อะทำยังไงเอายกแผงได้ไงอะ เครนมายกแผงเหล็กเนี่ยนะ หรอ นำเครนมายก

เครนมายก มายกเสร็จปั๊บถึงบรรทัศน์ไหนแล้ววะเนี่ย
ยกยก ไปไว้บนทางเท้า แล้วก็ให้ช่างใช้อุปกรณ์ลบ อ่า
หน้าผิวสีเดิม ออกทั้งสองจุดน้ำแข็งเดี๋ยวพี่ผิด พี่
บรรทัดอีก มีชื่อคนพูดไหมนะคะใครนะคะ เอาหน้าเอาหน้า
พี่พูดไปสองทีแล้วเนื่องจากไม่สามารถตีเส้น
นี้ทำให้ผิวถนนเนี่ยมันยังมันยังชื้นอยู่ อ๋อ มันยังชื้นอยู่
แต่หากตรวจสอบแล้วไม่พบความชื้นหลงเหลือ
ก็ได้ตีเส้นจราจรใหม่ให้แล้วไง พี่ พี่เบิร์ตอ่านข่าวไปก่อนนะเดี๋ยวดอมกับ พี่น้ำแข็งเอาหู ไปล้างมาหนึ่ง เอาหูไปล้างมาหนึ่ง เสียเวลาไหมเนี่ยเสียเวลาไหมเนี่ยเออ โอ้ เห็นใจพี่ด้วยเพราะว่าคำชี้แจงมาแบบนี้ อ่า อ่า เสียเวลาไหมมา ทำอีกรอบนึงเสียงบประมาณไหมไอ้ที่ต้อง ตีแล้วก็
บ รอแค่ไม่กี่วันแล้วตีให้ตรงเลย เอานะเอาน้ำเย็นเข้ารูปดิ